ครั้งแรกนะบอกเลยว่าปังสุดกับบทลำนำ
คุณค่ะด้วยความที่เนื้อเรื่องเนี่ยมันเข้มข้นมากเลย
บทที่ได้กินที่ได้รับเนี่ยแรงมากเลยนะ

เป็นที่ถูกอกถูกใจของแฟนละครอย่างมากเลย
ทำเอางานต่างนะติดต่อเข้ามาแบบรัวเลย
รวมไปถึงงานอีเวนต์ต่างๆก็ติดต่อสาวกรีนมาเยอะมากๆค่ะนี่ล่าสุดนะเจ้าตัวค่ะก็ได้ไปเดินทางนะร่วมงานลอยกระทงย้อนยุคค่ะชูชัยบุรี
เพื่อไปมอบความสุขให้กับแฟนคลับชาวจังหวัดสมุทรสงครามอีกด้วยนะคะ
กรีนค่ะก็ยอมรับกับนักข่าวเลยนะว่า
จากกระแสที่ดีของบทบาทลำนำค่ะ
ทำให้มีงานติดต่อเข้ามาเยอะมากเลย
เพราะหลายคนก็ให้ความสำคัญกับเธอในด้านการแสดงมากขึ้น
ต้องให้แสดงฝีไม้ลายมือกันให้เห็นนะแบบนี้

ใช่ค่ะแล้วก็มองว่าเธอเป็นนักแสดงคนนึงที่มีคุณภาพเลยแหละนะ

บทลำนำเนี่ยยังช่วยเธอปลดหนี้ด้วยนะคะ
แปดหลักนะไม่ธรรมดาค่ะ
ซึ่งอิงก็อยากจะรับบทรับหน้าที่นั้น
การที่แบบคนมองว่าเราคือนักแสดงที่มีคุณภาพคนหนึ่งเหมือนกัน อย่างนี้ลำลำนำมันทำให้งานเราเยอะขึ้นมา ใช่ค่ะ ก็มีงานเข้ามาเยอะขึ้นค่ะ แต่ว่าลำนำช่วยปลดหนี้ ก็ด้วยนะคะ ก็ดีค่ะ
ค่ะ ช่วยได้เยอะแล้วค่ะ ก็งานเข้ามาได้อีกนะคะทุกคน ด้วยกระแสรับน้ำก็ทำให้เราได
ตรงนี้เป็นผลพลอยได้มาด้วยค่ะ เออหลายคน คือเป็นหนี้ของครอบครัวเนาะ

ตั้งใจทำงานต่อไปค่ะสักวันต้องเป็นวันของเรานะคะ
ส่วนเรื่องฝากไข่ค่ะที่เจ้าตัวซุ่มไปฝากไว้เมื่อสามปีที่แล้ว
สาวกรีนบอกว่าเป็นการวางแผนไว้
ว่าถ้าในอนาคตเราแต่งงานแล้วอยากมีลูกนะ
เราจะได้ใช้ไข่ที่แบบว่ายังสมบูรณ์
ยังแข็งแรงตอนที่เรายังมีสุขภาพดีมาใช้ค่ะ

ก็รู้กันอยู่ความเสื่อมถอยของมดลูกเนี่ยมันก็จะลดลงไปคุณผู้ชม

ยังอยากทำงานปลดหนี้ให้ก่อนละกันจ้า
ซึ่งกิ่งก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้พอธันวาเองก็ยังอยากทำงาน
แต่ทำยังไงที่สามารถทำให้รังไข่ของเรายังคงอายุ
แบบสาวๆวัยรุ่นได้นั่นคือวิธีการฝากไข่
เราก็แค่ดูดเอาไข่ในช่วงวัยนั้นของเรา

แล้ววันใดวันหนึ่งที่เราอยากจะมีครอบครัวเราพร้อมแล้ว

แข็งแรง พอมีข่าวไปฝากไข่ปุ๊บเขาก็บอกว่าปีหน้าจะมีข่าวดี อ๋อไม่มีค่ะทุกคน

ซึ้งใจจริงผู้ชายก็ไม่หนีไปไหนนะจ๊ะ